บริษัทดีคุณผู้ชมจัดสวัสดิการมาให้ฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล
ป้องกันโรคเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศกันแล้วค่ะ
วันนี้ใครจะออกไปนอกบ้านเตรียมพกร่มไปด้วย
ไม่ใช่กันฝนนะคะกันแดดนี่แหละค่ะ
เพราะวันนี้ฟ้าโปร่งแดดจัดแดดดีโดยเฉพาะช่วงเช้าเลยนะคะ
อากาศร้อนถึงร้อนอบอ้าวก็ว่าได้
ตรวจสอบข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยากันค่ะ
เห็นนะคะว่าตอนกลางของประเทศฟ้าโปร่งโล่งไม่มีพื้นที่สีเขียวที่แสดงถึงว่ามีเมฆปกคลุมเลย
จะมีอยู่บ้างก็คือทางภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือนะคะ
แต่ว่าโดยรวมแล้วช่วงเช้านี้ฟ้าโปร่งเมฆบางเท่านั้นค่ะ
ลองดูจากแผนที่อากาศเพิ่มเติมนะคะ
จะเห็นว่าเส้นความกดอากาศเท่าคือเส้นสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ
มันอยู่ห่างกันเป็นการรู้กันเลยนะคะว่ายิ่งห่างยิ่งร้อนนั่นเองนะคะ
ดูกันต่อเนื่องค่ะกับอีกโมเดลหนึ่งก็คือโมเดลจำลองเรื่องของทิศทางลม
นี่คือสัญลักษณ์ทิศทางลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
เอื่อยแผ่วแล้วก็พัดขึ้นไปทางเหนือซะมากหน่อยนะคะ
สิ่งที่ตามมาก็คือทำให้บริเวณตอนบนของประเทศก็คือภาคเหนือนะคะ
จะมีโอกาสเกิดฝนได้มากกว่าภาคอื่นนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงบ่ายเย็นย่ำไปค่ำดึกนู่นเลยทีเดียวนะคะนี่คือภาพช่วงประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามห้าโมงเย็นนี่คือสองทุ่มนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนกลางอย่างภาคกลางแถบแถบอุทัยธานีนครสวรรค์กาญจนบุรีด้วยนะคะ
ก็ต้องเตรียมรับมือกันค่ะส่วนภาคใต้คลื่นวันนี้ดูเบาลงแล้วนะคะ
ประมาณสักห้าสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรนั่นเองบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ
โดยรวมแล้วต้องบอกว่าวันนี้ฝนจางใครที่จะตากผ้าล้างรถจะตากพืชผลการเกษตรนะคะ
สามารถทำได้ในช่วงเช้าเพราะว่าโดยรวมภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานแล้ว
ฝนน้อยประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
ขณะที่ภาคตะวันออกอาจจะมีฝนได้บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่รับลมไปเต็ม
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันวันนี้
ฝนลดลงประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องคลื่นเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
สำหรับกรุงเทพมหานครก็มีฝนลงมาจางเบาช่วงตีห้าสี่สิบห้านะคะ
แต่ว่าหลังจากนี้อาจจะมีอีกครั้งในช่วงบ่ายและเย็น
เพราะว่าฝนวันนี้ลดน้อยลงค่ะ
จะออกไปไหนมาไหนก็เตรียมรับมือให้ดีพกร่มเอาไว้ด้วยใส่หน้ากากอนามัย
เพื่อให้ร่างกายของเราป้องกันอันตรายจากโรคภายนอก
แล้วก็อย่าลืมระวังเรื่องของไข้เลือดออกยุงลายด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
ใครที่มีโอกาสไปฉีดวัคซีนรับไว้หน่อยก็ดีค่ะ
ดิฉันขอตัวไปรับวัคซีนก่อนดูท่าคนจะเยอะ